กลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐคุณผู้ชมค่ะก็มีชาวบ้านตั้งคำถามนะคะ
เมื่อมีภาพของหลวงตาอ๋อยบอกว่าหลวงตาอ๋อยหลายท่านอาจจะไม่คุ้นชิน
แต่ถ้าพูดถึงพระรูปหนึ่งนะคะที่มีการบุกเข้าไปในกุฏิ
ตอนนั้นหมอปลาบุกเข้าไปแล้วก็พบว่าอยู่กับศรีกา แล้วก็มีผ้ารัดศีรษะอยู่ครับ
แล้วท่านก็บอกว่ารัฐแก้ปวดหัว ถ้าพูดถึงภิกษุรูปนี้หลายท่านก็จำได้
แต่เป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อมีคนไปพบนะคะว่าไปบวชอีกครั้งหนึ่ง
อยู่ที่วัดในจังหวัดนครนายกค่ะ ไม่เคยเห็นหลวงพ่อเลย ผมอยู่ที่นี่อยู่ตรงแปดเก้าเดือนลูก จริงๆถามแม่ดู อ้าว แล้วหลวงพ่อมานี่ได้ไงอะ ใครใครให้
มาอยู่ที่นี่หมายความว่า วัดขุมข้าว อ๋อ รุ่นเดียวกัน รู้จักกับหลวงพ่อเรียน หนังสือด้วยกันมา อยู่ที่วัดขุมข้าวค่ะคุณผู้ชมคะบวชใหม่อีกครั้งหนึ่งที่วัดขุมข้าวจังหวัดนครนายก
ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปไว้บางคนก็ไม่สบายใจนะคะกับเรื่องในอดีตของพระอ๋อย
แล้วบอกว่าตอนนี้มีเสกน้ำมนต์แก้ปวดเมื่อยและดูดวงแก้ชงด้วย
ก็ส่งเรื่องไปที่เพจต่างให้ช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ
เข้ามารับพระอ๋อยออกไปจากวัดอย่างรวดเร็วค่ะ
ทีมข่าวของเรานะคะไปสอบถามพระครูปทุมปริยติยานุกิจนะคะ
ก็เป็นเจ้าคณะสงฆ์เจ้าคณะตำบลหนองแสงเขตสองเจ้าอาวาสวัดขุมข้าว
ซึ่งท่านชี้แจงบอกว่าท่านเองเนี่ยได้พาอดีตพระอ๋อยมาบวชที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว
ข่าวบุกจับเนี่ยมีตอนเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมนะคะเจ้าอาวาส วัดขุมข้าวพามาบวชนะคะ
แล้วอธิบายบอกว่าเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันมาในระดับปริญญาตรีที่วัดพิชัยยาติการาม
เรื่องเก่าจบไปแล้ว ท่านยินดีสึกไปเองไม่ได้ปาราชิกและไม่มีประวัติอาชญากรรม เพราะฝ่ายหญิงไม่ได้ไปแจ้งความ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะบวชใหม่ได้
และตั้งแต่พระอ๋อยจำวัดที่นี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายท่านช่วยเหลืองานวัดสร้างกุฏิศาลามูลค่ากว่าสองล้านบาทส่วนเรื่องที่หมอปลาตามมาถึงวัดก็ถ้าเข้ามาดีก็ดีแต่ถ้าจะเข้ามาซ้ำเติมกันนั้นท่านบอกว่าก็คงไม่ใช่เรื่องค่ะ
อาจารย์รู้จักกับกับกับท่าน
ดึงมาบวชเลย พามาบวชเองเลย

ลูกศิษย์มันไม่มาถึงขนาดนั้นหรอก
ผมอยากจะให้ มองคนในแง่ดี
แต่ยังไม่รู้เลยว่าผิดจริงหรือเปล่า
ปราชิกอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย ต้องหาข้อมูลที่จริงก่อน